คุณผู้ชมครับหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ใครที่จะวางแผนไปเที่ยวทะเลในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

เพราะว่าตอนนี้ช่วงฤดูมรสุมมีการเปลี่ยนทิศทางแล้วนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
จะเป็นช่วงที่มรสุมจะแรงขึ้นฝนจะตกเยอะขึ้น
ฝั่งอันดามันฝนจะลดน้อยลง
แต่แน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
จากภาคใต้แล้วตอนบนนะครับ
ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนวันออกพรรษา
แน่นอนหลายคนไปชมความสวยงามของปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค
หลังจากค่ำคืนนี้เช่นเดียวกันนะครับ
อากาศในบริเวณทางตอนบน
โดยเฉพาะฝั่งที่ติดกับลาวเนี่ยนะครับ
จะเริ่มเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์ว่าอาจจะทำให้อุณหภูมิในช่วงเช้าเนี่ยนะครับ
ต่ำกว่า ยี่สิบ องศาหลายพื้นที่เลยทีเดียวหลังจากค่ำคืนนี้นะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองปัจจัยสำคัญอย่างบริเวณความกดอากาศสูง
หลังจากที่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
มีการอ่อนกำลังแล้วก็ถอยร่นไปอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะเริ่มค่อยมีการแผ่เข้ามาปกกลุ่มอีกครั้งหนึ่ง
แน่นอนครับแบบนี้ก็ทำให้ฝนเหนือครับ
หลังจากวันที่ยี่สิบหกไปเนี่ยนะครับ
เหนือก็จะถูกดูดกลืนหายออกไปนะครับ
แต่จุดที่น่าสนใจก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
หรือว่าหย่อมฝนก่อตัวอยู่แถวบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ
มีการพัฒนาความแรงอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ
ก็ดูดเอาความชื้นเข้ามาสะสมทำให้เกิดกลายเป็นกลุ่มฝนนะครับ
คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่จากบริเวณฝั่งอ่าวไทย
ข้ามภาคใต้ไปตกต่อแถวบริเวณฝั่งอันดามัน
ซึ่งก็จะส่งผลตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับ
ดังนั้นชาวใต้นอกจากจะต้องระวังฝนแล้ว
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยครับต้องระวังหน่อย
เพราะว่าคลื่นนั้นจะสูงประมาณสองถึงสามเมตรเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
ดังนั้นเรือที่จะออกเดินเรือได้จะต้องเป็นเรือที่มีขนาดความยาวของลำเรือเนี่ยนะครับ
ยาวเป็นสามเท่าของความสูงคลื่นนะครับ
ถ้าหากคลื่นสูงสามเมตร
เรือที่จะออกเดินเรือได้ก็ต้องยาวกว่าสามเมตรนะครับ

ก็มีประจวบคิริขันชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
ทะลุงสงขลาปัตตานียะลานาราธิวาสระนองพังงาภูเก็ต
กระบี่ตรังและสตูนครับ

แล้วก็ฝนที่จะตกสะสมเพิ่มเติมจากก่อน
อันนี้ที่ตกมาอยู่แล้วอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ